ตำรวจสระบุรีคุณผู้ชมครับไปจับผู้ชายคนนี้ ไป ค่ะ
ไปทุบกำแพงศาลหลักเมืองนะครับ
กินดีหมีอะไรไปทำแบบนั้นดูสิ

นี่คือสภาพความเสียหายในศาลหลักเมืองสระบุรี
ถนนพิชัยรณรงค์สงครามนะครับ
เละเทะไหมแบบนี้เรียกเละเทะไหม

คือตั้งอยู่ที่ตะบนปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีนะ

เศษอิดแตกโคมไฟนะครับ
เป็นโคมไฟไม้บนหัวเสาก็หักกองกับพื้น

ตะเกียงที่เขาไว้เติมน้ำมันนะครับก็ถูกยกไปตั้ง
อยู่ท้ายศาลเหตุเกิดสามมิถุนายนครับ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีคุณผู้ชมครับออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุกระทั่งทราบว่า
เอ๋คนไหนเนี่ยเอ๋เอ๋คนนั่งกลางอะ
นะเอ๋อายุยี่สิบแปดปีนะครับจับ
ได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนดาวเรืองอำเภอเมืองสระบุรีครับ
เอ๋ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงทำไมเอ๋เครียด
เขาบอกเครียดจากการถูกกดดันถูกใส่ร้ายว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะครับ
บ้างก็บอกว่าเขาเป็นตำรวจเป็นทหาร
ที่จริงเขาเป็นคนตัดย่าเขามีอาชีพรับจ้างตัดย่า
แล้วก็ถูกด่าถูกว่ามาตลอด
เขาบอกเขาเครียดสะสมดื่มเหล้าเมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
มอเตอร์ไซค์สีเหลืองดำทะเบียนกรุงเทพมหานครเนี่ย
เมาด้วยหนึ่งนะครับหยิบก้อนอิดนะครับ
ที่กำแพงศาลคว่างลงพื้นยกถังขยะคว่างนะครับ
เขาบอกด้วยว่าพี่เอาจริงนะนอกจากผมเมาแล้ว
มันเหมือนมีอะไรดนจิตดนใจให้ผมทำแบบนี้
ผมเหมือนว่าโดนถูกสารป้ายสีเหมือนเขากล่าวหาว่า

อืม แล้ววันนั้นเราเมาไหม

ก็ยอมรับผมก็ยอมรับทุกอย่างยอมรับ

ก็กลับไปก็ นอนก็ เหมือนเดิม
เพิ่งมาสำนึกที่หลัง

เดี๋ยววันนี้ตำรวจเขาจะพาไปขอเข้ามา
ที่ศาล ศาลหลัก

แจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วยครับ อืม